อายุห้าสิบสองปีหายไปอย่างลึกลับหายไปสองสัปดาห์แล้ว
ทำให้ลูกและก็ครอบครัวแจ้งความคนหายไว้ที่สพเมืองปฐุมธานี
กันมาได้สองปีนะครับก่อนที่จะเกิดการหายตัวไปของนางดวงกมล
หลังจากที่ถูกชักชวนให้ไปที่จังหวัดกาญจนบุรี
เรื่องนี้มีความคืบหน้าเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ตามจับกลุ่มตัวนายนบรงศักดิ์ศรีคศหรือว่าตายอายุ สามสิบสอง ปี
ถูกตำรวจคุมตัวไปชี้จุดเกิดเหตุที่นายนโรงศักดิ์ล่อลวงนางดวงกมลมาจุดนี้
จากนั้นก็ฆ่าแล้วก็ทิ้งศพของนางดวงกมลไว้นะครับ
ไร่อ้อยบริมถนนสายหนองบัวหนองย่า
พื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
หลังจากตำรวจสืบสวนจับกลุ่มนายนรงศักดิ์ได้ที่จังหวัดพิศนุโลกเมื่อวานนี้
โดยพบศพนางดวงกมลอยู่ในดงอ้อยสูงสภาพศพนะคุณ
มีร่องรอยถูกสัดกัดแทะเน่าเปื่อย
โครงกระดูกกระจายไปสามส่วน
คือส่วนหนึ่งคือไปพบกระโหลกศีรษะ
อีกส่วนหนึ่งกระดูกซี่โครงแล้วก็เสื้อผ้านะครับ

ก็คาดว่าน่าจะถูกสัตว์กัดแทะโดยเฉพาะสุนัขเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์นี้ลูกสาวของนางดวงกมลได้ประกาศในเฟซบุ๊ก
ตามหาแม่ที่หายตัวไปพร้อมกับรถยนต์

โดยแจ้งความไว้ที่ปฐุมธานี
ตำรวจสืบสวนสอบสวนจับกลุ่มตัวนายนบรงศักดิ์ได้ที่บ้านแม่
ของนายนโรงศักดิ์ที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ทันทีที่นายนโรงศักดิ์เห็นตำรวจ
นายนโรงศักดิ์ก็ทำเป็นใจดีสู้เสือ

แต่รู้จักแบบผิวเผินแล้วก็ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว
จนถูกสอบเค้นสอบกว่า หก ชั่วโมงนะครับ
สุดท้ายยอมรับสาภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่านางดวงกมลด้วยตัวเองครับ

แล้วก็ได้มาพักค้างคืนที่โฮมสเตย์กันก่อน
จากนั้นก็ชวนกันไปเที่ยวน้ำตกไซโยกน้อยที่กาญจนบุรี
แล้วจะส่งนางดวงกมลกลับ
แต่ระหว่างทางขับรถคือนายนโรงศักดิ์เป็นคนขับรถ
นางดวงกมลนั่งอยู่ข้าง
ระหว่างทางนะครับนายนโรงศักดิ์ก็อ้างว่าผู้ตายด่าทอบุพการี
ทำให้นายนโรงศักดิ์โกรธมาก
จึงชก ชกเข้าไปที่คอ ชกเข้าไปที่หน้าจนหมดสติ
จากนั้นตัวเขาก็ขับรถไปเรื่อยไปจนถึงแยกผู้ประดู่
เลี้ยวเข้าทางวัดเมตตาธรรมประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แล้วก็หักรถเข้าไปในไร่อ้อยที่เกิดเหตุ
ห่างจากถนนประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ก็จอดรถเลยครับเปิดประตูแล้วก็อุ้มเหยื่อ
ลงมือฆ่าโดยชกต่อยจนคิดว่าเสียชีวิตแล้ว
เพราะว่าขณะที่ชกบนรถก่อนที่นางดวงกมลจะสลบไป
นางดวงกมลตอนแรกนะที่ไม่สลบนะ
ก็ยังด่าทอนายนโรงศักดิ์อยู่

โดนด่าแล้วด่าอีกเขาก็เลยชกจนสลบ
จากนั้นก็เลยเอามาฆ่าทิ้งในไร่อ้อยนี้นะครับ
จากนั้นทิ้งศพแล้วก็นำรถของคนตายขับหลบหนีไป
จำนำที่นครปฐม สองหมื่น บาทเองนะคุณ
ส่วนโทรศัพท์นำไปทิ้งน้ำที่คลองชมประธาน
แล้วก็ทองของคนตายก็นำไปขาย
ที่ร้านทองในอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ
เมื่อลูกชายและลูกสาวของนางดวงกมลผู้ตาย
มาดูศพแม่เห็นศพแม่จำได้
จำได้สิคะเสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยจำกางเกงได้
ใส่กางเกงยีนแล้วเสื้อลายนี้เป็นเสื้อของคุณแม่
ใช่นะครับร้องไห้อย่างน่าสงสารเลยฮะ
แล้วก็ยืนยันว่านี่คือศพของแม่จริง
ตำรวจสพเมืองปฐุมธานีก็ส่งมอบผู้ต้องหา
ให้กับตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีเจ้าของท้องที่

โดยพลตำรวจตรีสุวิทย์ชาวศรีทอง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
เปิดเผยครับว่าตำรวจกาญจนบุรี
ได้รับมอบตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดี
ในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา

ขยายผลติดตามรถยนต์และก็ทรัพย์สินของผู้ตาย

และนำผู้ต้องหาไปทำแผนตามจุดต่าง
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานประกอบสำนวนคดีต่อไปนะครับ